อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรนะคะ
เป็นเหตุการณ์กรณีที่ผู้ชายคนหนึ่งเป็นอดีตโค้ชฟุตบอล
ชื่อดังระดับจังหวัดชุมพรเลยนะคะ
ทีนี้เขาตกงานตกงานเสร็จปุ๊บเครียดค่ะ
ประกอบกับหึงแฟนสาวด้วย
เดินเท้าค่ะบ้านเขาอยู่ใกล้กันนะบ้านของแฟนสาวกับตัวเขาเอง
เดินเท้าไปค่ะพกปืนไปด้วยนะคะ
พยายามที่จะเข้าไปในห้องนอนของแฟนสาว
คือเปิดไปได้นิดหนึ่งแล้วตัวแฟนสาวเนี่ยพยายามที่จะใช้ลำตัว
ผลักประตู ไม่ให้เข้าไปคือประตูมันแง้มได้นิดนึงอะค่ะ ไม่ให้เข้าไป
เขาใช้มือค่ะ โผล่ไปนิดนึงกับกระบอกปืน
จ่อยิงไปที่แฟนสาวสามนัด
แฟนสาวเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าแฟนสาวอาจจะเสียชีวิตคือตายแล้วเนี่ยนะคะ
ก็เลยเดินทางกลับไปแล้วก็ไปก่อเหตุยิงตัวเองตาย
ตามแฟนสาวแต่สุดท้ายแฟนสาวรอดนะคะ
ตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
เหตุสลดนี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองค่ะ
หลังจากที่ตำรวจสพปากน้ำชุมพรเขาเองก็ได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีคนยิงตัวตายที่หน้าบ้าน
เลขที่ สองสองสาม หมู่สิบ ตำบลท่ายาง อำเภอเมืองชุมพร
พอตำรวจไปตรวจสอบเนี่ยคุณผู้ชมหามศพออกมาแล้วนะคะ
ไปตรวจสอบบริเวณลานย่าหน้าบ้านใกล้กับสารพระภูมิไปพบศพ
ผู้ก่อเหตุก็คือนายยงยุทธ์หวดด้วนอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
ถูกยิงเข้าที่ใต้คางกระสุนทะลุศีรษะหนึ่งนัด
ข้างศพพบอาวุธปืนสั้นลูกโม่ขนาดจุดสามห้าเจ็ดตกอยู่หนึ่งกระบอก
เขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะนี่จุดที่ผู้ตายยิงตัวเองเสียชีวิตนะคะสอบสวนทราบว่าผู้ตายเนี่ยเคยเป็นอดีตโค้ชฟุตบอลมีชื่อเสียงระดับจังหวัด
ปัจจุบันตกงานค่ะก่อนเกิดเหตุผู้ตายเนี่ย
เดินเท้าไปบ้านแฟนซึ่งก็อยู่ไม่ไกลกันนะคะ
จากนั้นก็ไปเคาะประตูห้องนอนแต่แฟนสาวเนี่ย
คือก็ไม่ยอมเปิดประตูให้ผู้ตายก็คือนายยงยุทธ์เนี่ยนะคะ
พยายามที่จะพังประตูเข้าไปแต่แฟนสาวเนี่ย
ไม่ยอมพยายามที่จะใช้ลำตัวผลักประตูกลับเข้าไป
ผู้ตายจึงใช้ปืนยิงแฟนสาวผ่านช่องประตูเล็กค่ะ
ยิงไปสามนัดแล้วเสียงเนี่ยก็เงียบไป
ผู้ตายคิดว่าแฟนเนี่ยแฟนสาวน่าจะตายแล้ว
จึงเดินทางกลับออกมาหาเพื่อนสนิท
และสุดท้ายก็ตัดสินใจใช้ปืนกระบอกเดียวกันที่ยิงแฟนสาวนะคะ
ปลิดชีพตัวเองเสียชีวิตคาที่ค่ะ
ทีนี้ไปตรวจสอบเรื่องของสาเหตุเนี่ยคาดว่า
ผู้ตายเนี่ยช่วงหลังคือก็ไม่มีงานทำคงจะเกิดอาการเครียด
ประกอบกับหึงหวงแฟนสาวด้วย
ช่วงหลังเขามีปากเสียงกันบ่อยทะเลาะกันบ่อยนะคะ
ก่อนเกิดเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา
แฟนของผู้ตายเนี่ยได้ไปแจ้งความนะคะ
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สพเมืองชุมพร

คือเพราะว่าถูกผู้ตายไปทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ
กระทั่งเนี่ยค่ะคือก่อนหน้านี้เขาทะเลาะกัน

แฟนสาวไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สพเมืองชุมพร
และสุดท้ายก็เกิดเหตุสลดแบบนี้ขึ้นนะคะ

ล่าสุดเนี่ยแพทย์ได้มีการผ่าตัดเอาหัวกระสุน
ฝังอยู่ในปอดข้างซ้ายออกแล้วนะคะ
ตอนนี้เธอเริ่มรู้สึกตัวดีขึ้นพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ก็ยังคงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
แล้วก็ดูแลแพทย์ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ส่วนความคืบหน้าเรื่องของคดีความ
เรื่องของปมประเด็นปัญหาดราม่าต่างที่เกิดขึ้นเนี่ย
คุณผู้ชมติดตามฉบับเต็มได้นะคะ
ในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ำคืนนี้
กับคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิค่ะ ค่ะ